นี้เลยครับเมืองทองยูเต็ดนั้นได้สามนักเตะใหม่
ซึ่งเป็นสาวนักเตะที่หลายคนนั้นอยากได้
นั่นก็คือชนะทิพย์สงกระสินธนบูลเกษารัฐและพีรพัฒน์โนชยา
ก็ถือว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ของการเสริมทัพของทางเมืองทองนะครับ
ที่เงียบมานานครับเรื่องนี้จริงก็มีการพูดคุยกันมานานพอสมควรนะครับ
โดยสามนักเตะนั้นจะมาเล่นกับเมืองทองหนึ่งฤดูกาล
ตัดสินใจขายทีมให้กับกลุ่มทุนนิรนามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ด้วยมูลค่า สามร้อย ล้านบาท จริงๆไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเรารอเขาเปิดเผยเป็นทางการดีกว่า
และเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาทั้งสามคนนั้น
เดินทางไปที่สนามซ้อมสุคลสวัสดิ์นะครับ
ทั้งสามคนก็เป็นตัวหลักของทีมมังกรไฟตั้งแต่ชุดเยาวชน
แล้วก็ถูกดันขึ้นสู่ชุดใหญ่เมื่อสี่ปีก่อน
เมื่อปี สองพันสิบสี่ ก็คือถ้วยโตต้าลีกครับที่เอาชนะบุรีรัมยูเต็ดไปได้ในรอบชิง สองศูนย์
ก็มีการใส่ชื่อไปแล้วนะครับเป็นหนึ่งในยี่สิบห้าคนครับ
ขณะที่ทางเพจของสโมสรเมืองทองยูเนเต็ดครับได้ยืนยันเรื่องนี้ว่าเป็นความจริงนะครับ
โดยนายพงศักดิ์ผลนันประธานสโมสรก็บอกว่าสาเหตุที่ดึงตัวทั้งสามคนมาร่วมทีม
ไปที่คู่แข่งคนสำคัญนะครับอีกหนึ่งทีมของเมืองทองนั่นก็คือบุรีรำครับ
เจ้าของห้าแชมป์ในปีที่แล้วกวาดทุกรายการในประเทศครับ
นัดนี้ถือเป็นเกมที่สองนะครับในการทำศึกเอเชียนทัวร์โดยเกมล่าสุดปราสาทสายฟ้าเพิ่งจะบุกไปเยือนออลสตาร์กัมพูชาแล้วก็แพ้ในช่วงการดวลจุดโทษหลังจากเสมอ สองต่อสอง ในช่วง เก้าสิบ นาทีครับ
สำหรับบอลอุ่นเครื่องระหว่างบุรีรัมย์กับทางโปฮังสตีเลอร์แฟนบอลสามารถเข้าชมได้ฟรีนะครับเพียงแค่ สวมเสื้อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาล สองพันสิบหก ของแท้เท่านั้นดังนั้นก็ต้องไปซื้อเอาหน้าสนามสำหรับคนที่ไม่มีครับ
โดยรายได้ทั้งหมดจะถูกนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลสมิติเวชเพื่อนำไปช่วยเหลือการผ่าตัดเด็กยากไร้ที่เป็นโรคกระดูกสันหลังคดด้วยครับ